ไอ้เข้น้ำเข็มสองตัว ตัวหนึ่งยาวเขาบอกว่าสี่เมตร กี่คนต่อล่ะ
สามสี่สามคนต่อเอานะอีกตัวสองเมตรครับคุณผู้ชม
นี่ฮะหมู่บ้านสีทองตะบนคันทุลีอำเภอท่าชนะถ่ายเอาไว้ได้
ไอ้เข้ตัวเบอร์เลอร์เลยครับอยู่ในคูน้ำข้างทางมาไงเนี่ย
ชาวบ้านส่งภาพนี้ไปให้นายวิชวุฒิจินโตท่านผู้ว่าเลย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีสั่งการเลยครับ
เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านด่วน

ใช่ นะฮะช่วงสายวันนี้เจอจราเข้ตัวนี้ครับ
ซุกตัวอยู่ในคูน้ำข้างทางนะครับ
ห่างจากบ้านชาวบ้านแค่ร้อยเมตร

แต่ระหว่างรอชาวบ้านก็กลัวนะก็แหมกลัวจะไปทำร้ายใครเข้าอะครับ
เขาก็เลยช่วยกันจับไว้ได้สำเร็จนะครับ

นี่ผมนึกถึงหนังเรื่องโคตรไอ้เขี้ยมเลยเนี่ย

รุ่นเรานี่แหละนะฮะโคตรไอ้เขี้ยมครับ
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จัก แต่มันคือจระเข้ตัวใหญ่มากจริงๆ อืม ใช่ ใช่ฮะ

จราเข้น้ำเข็มตัวเมียได้อีกตัวหนึ่งยาวสองเมตรตัวนี้

โอ้โหนั่นคือสิ่งที่ต้องถาม
ครับโอ้โห ภาพนี้ต้องถูกส่งออกไปต่างประเทศแน่
คือแล้วมันเดินเพ่นผ้านในชุมชนคุณผู้ชม

ชุดปฏิบัติการไกลทองรับอาสาดูแลจราเข้สองตัวนี้ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปดูแลต่อที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสุราธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์
ประมงจังหวัดก็เข้ามาตรวจสอบบอกว่าจราเข้ตัวนี้เป็นจราเข้น้ำเค็มยาวสี่เมตร
หนักประมาณสี่ร้อยกิโลกรัมครับ

คาดว่าคงไหว้มาตามคลองคันทุลีจะมาหาอาหาร
เพราะคลองตรงนี้คุณผู้ชมมันเชื่อมออกทะเลได้
ฝากเตือนชาวบ้านถ้าเจอจราเข้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหน
อย่าจับเองเด็ดขาด
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดครับ